คุณผู้ชมคะผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยนอกจากเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันแล้ว
เรื่องของอาชีพได้รับกันทั่วหน้านะคะ
เมื่อวานเนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ขายเนาะที่เราเล่าไป ใช่
วันนี้ไปดูเกษตรกรกันหน่อยดีไหมคะ หลายคนอาจจะคิดว่า
โควิดได้บ้างอะลองไปดูไปดูที่นี่เลยค่ะสวนมันแก้วนะคะ
ที่จังหวัดนครพนมต้องบอกก่อนว่านครพนมเป็นจังหวัดที่
ยังไม่มีผู้ติดโควิดสิบเก้านะแต่เขาก็มีมาตรการในการป้องกัน

นี่คือเกษตรกรที่มีอาชีพปลูกมันแก้วหวาน

นี่ค่ะคือเขาจะปลูกกันในช่วงแรงหลังน้ำโขงลด

ผลผลิตส่งออกขายปีละกว่า สามพัน ตันนะคะ

คือปกติแล้วเนี่ยหน้าเก็บเกี่ยวของเขาและหน้าที่เขาขายได้ดีคือช่วงปีใหม่

แล้วก็จะมีงานนามัศกาลองค์พระธาตุพนมประจำปีไง
แต่ปีนี้เนี่ยจัดไม่ได้เพราะติดโควิด
ก็ไม่ได้ขาย ทางวัดเออทางวัดเขาเลื่อนไป
จากที่จะจัด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคมนู่น
เลื่อนไป สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์อีกเดือนนึงเลยค่ะ

ซึ่งเขาบอกว่าโอ้โหมันไม่ตรงกับหน้าเก็บเกี่ยวแบบนี้เนี่ย

มันอาจจะเน่าก็ได้เนอะ ปีนี้มันก็ยากแล้วปีนี้นะ

ส่วนที่จังหวัดตากค่ะ
ชาวสวนลำไยก็โอ้ยเดือดร้อนไม่แพ้กันนะคะ

ซึ่งเกษตรกรตำบลหนองบัวใต้บอกว่าปลูกลำไยกว่าห้าไร่
มีลำไยทั้งหมดร้อยกว่าต้นเป็นพันอีดอร์นะคะ
รสชาติก็จะหวานหอมเนื้อหนาเม็ดลีบก็เป็นที่นิยมของท้องตลาด
แต่ปีนี้มีภัยแรงเล่นงานค่ะลำไยก็เลยไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร
ต้องทยอยค่อยตัดขายในราคากิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท สามกิโลกรัม หนึ่งร้อย บาท
ชาวสวนก็รู้สึกว่ามันต่ำกว่าทุนเนาะมันก็ถูกเอารัฐเอาเปรียบ
เลยมาตั้งขายเองก็อาศัยริมถนนพหลโยธินกลางร่มตั้งโต๊ะกันแบบนี้เลยค่ะ
หวังจะให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปมาทางภาคเหนือแวะซื้อกันหน่อย
แต่ช่วงหยุดยาวที่ผ่านมาเนี่ยมันเจอโควิดแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลยนะคะ
เขาบอกว่ายอดขายลดลงไปกว่าครึ่งเลยตอนนี้ทำใจขายลำไยใช้หนี้ค่าปุ๋ยค่ายาประคองชีวิตประคองตัวกันไปก่อน
ที่หอประชุมอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
จัดทีมเจ้าหน้าที่ออกหน่วยเคลื่อนที่รับบริจาคเลือดจากพี่น้องประชาชน
ในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่เพราะว่าตอนนี้ประสบปัญหาขาดแคลนเลือดอย่างหนักนะคะ
เพราะว่าประชาชนกลัวเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ไม่กล้าออกมาบริจาคเลือดกันเลยค่ะ
ตอนนี้โรงพยาบาลต่างก็เลยขาดเลือดในการใช้รักษาผู้ป่วย
โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดก็เข้าไม่ได้
เพราะว่าเลือดไม่พอไม่มีเลือดสำรองอยู่ในคลังนะคะ
กิ่งกาชาดอำเภอบัวใหญ่ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ
บอกว่าก็จริงเรามีมาตรการป้องกันดูแลดี
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้กลับมาช่วยบริจาคเลือดกันเหมือนเดิม